เต็มเรื่องของการเรียนรู้เรื่องของการศึกษา
เพราะว่าที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ได้มอบห้องสมุดอาเซียน
ให้แก่โรงเรียนควนโดนวิทยาที่อำเภอควนโดนจังหวัดสตูนนะครับ
เพื่อเป็นศูนย์กลางในการเรียนรู้การศึกษาเกี่ยวกับอาเซียน
พร้อมรับอาเซียนนั่นเองนะครับ
โดยนายชัยสิริอนามานที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับ
เป็นประธานส่งมอบห้องสมุดอาเซียนให้แก่โรงเรียนแห่งนี้
ซึ่งห้องสมุดนี้นะครับถือว่าเป็นห้องสมุดแห่งที่ สามสิบ
กรมอาเซียนกระทรวงการต่างประเทศได้พิจารณาคัดเลือก
ให้เป็นสถานที่ตั้งของห้องสมุดอาเซียน
และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะครับ
ถือเป็นสุดท้ายในจำนวน สิบสอง แห่งที่จัดตั้งขึ้นแล้วครับ
โดยภายในห้องสมุดนะครับจะมีหนังสือหลากหลายประเภทในกลุ่มประเทศอาเซียน
ในรูปแบบหนังสือทั่วไปบ้าง
หนังสือการ์ตูนแล้วก็นี่คุณหนังสืออิเล็กทรอนิกส์
คอมพิวเตอร์อินเตอร์เน็ตต่างนี่ฮะ
เพื่อใช้เป็นศูนย์กลางการจัดกิจกรรมในห้องสมุดนะครับ
แล้วก็ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน
ในการขับเคลื่อนประชาคมอาเซียน
สร้างความตระหนักเรียนรู้เกี่ยวกับอาเซียนในระดับเยาวชน
แล้วก็เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้เกี่ยวกับอาเซียน

ไม่ได้เปิดเฉพาะให้นักเรียนเข้ามาหาข้อมูลนะ
ชาวชุมชนเข้ามาได้เลยนะครับในห้องสมุดอาเซียนแห่งนี้นะครับ
และที่สำคัญก็จะถือว่าเป็นอีกหนึ่งโรงเรียนต้นแบบ
กับโรงเรียนต่างในจังหวัดที่มีห้องสมุดอาเซียนโดยเฉพาะด้วย
จริงเราเข้าสู่อาเซียนตั้งแต่วันที่หนึ่ง มกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าแล้ว นะคะครับใช่ครับ
แต่ว่าหลายคนอยากจะให้ตื่นตัวมากขึ้นกับเรื่องนี้
ทำความรู้จักกับอีก เก้า ประเทศ

ใช่ค่ะทำความรู้จักกับประเทศอื่นหน่อยนะครับ
เพราะว่าหลังจากนี้อาจจะมีการแลกเปลี่ยนกัน
หลายเรื่องด้วยกันเศรษฐกิจวัฒนธรรมสังคม